คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยนะคะต้องบอกว่าบางคนฟังแล้วสะเทือนใจ
บางคนฟังแล้วโกรธมากหลายคนตั้งคำถามว่า
จิตใจทำด้วยอะไรทำลงไปได้ยังไง
คุณยายวัยแปดสิบสามปีคนนึงแกนอนอยู่ในบ้านนะคะ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านแล้วอุ้มแกไปข่มขืนใต้ต้นมะม่วงอะค่ะ
อายุแปดสิบสามแล้วโอ้โหแกตกใจตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลกระแชงอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
พอตำรวจได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ลงพื้นที่พร้อมกับชุดสืบสวนและชุดปราบปรามทันทีเลยนะคะ
ได้คุยกับน้องสาวคุณยายที่เป็นผู้เสียหายน้องสาวเล่าแบบนี้ค่ะ
ค่ำวันที่สิบสามพฤศจิกายนเนี่ยตัวน้องสาวไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดใกล้บ้าน
เพราะว่ามันก็ยังเป็นหน้าของกระถิ่นอยู่ก็มีงานบุญกระถิ่นนะคะ
ออกจากบ้านมาตอนหนึ่งทุ่มซึ่งตอนก่อนออกจากบ้านเนี่ยน้องสาวเล่าว่า
ปิดประตูใส่กรแล้วก็เปิดไฟเอาไว้ให้พี่สาวเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเป็นห่วงอยู่บ้านคนเดียวกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้น
ค่ะ ทีนี้พอดีพี่สาวก็คือคุณยายที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
บอกน้องบอกว่าเปิดประตูไว้เถอะเผื่อบางทีเวลาอยากเข้าห้องน้ำ
มันมันเปิดลำบากค่ะน้องสาวก็เลยอ่าโอเค
เปิดประตูบ้านเอาไว้ให้ ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ล็อกกรอน
อยู่ที่งานประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับมาถึงบ้านสองทุ่มนิดค่ะ
เป็นห่วงพี่สาวกลับมาถึงอ้าวพี่สาวไม่อยู่บ้านแล้วไปไหนล่ะ
ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอต้องไปตามญาติที่วัดเนี่ยค่ะ
มาช่วยกันตามหาสุดท้ายนะคะไปเจอพี่สาวนั่งชันเข่าอยู่ใต้ต้นมะม่วง
สภาพเนี่ยโอ้โหตัวสั่นไปหมดเลยค่ะแล้วหน้าตาคือตกใจสุดขีดนะคะ
ถามอะไรก็เหมือนแบบตอบไม่ได้เนี่ยค่ะต้นมะม่วงที่เกิดเหตุอยู่ตรงนี้นะคะ
ถามอะไรตอบไม่ได้เลยคือตัวสั่นไปหมดสุดท้ายแล้วเลยพากลับมาบ้านอาบน้ำอาบท่าให้สงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วก็มาคุยกันอีกทีนึงสุดท้ายถึงได้รู้ว่าคุณยายถูกอุ้มไปที่ใต้ต้นมะม่วงแล้วข่มขืนค่ะ
น้องสาวเลยรีบพาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วแจ้งความที่สพกันธรรักษ์ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
เบื้องต้นเนี่ยนะคะไอ้ต้นมะม่วงที่คุณยายแกถูกอุ้มไปเนี่ยอยู่ห่างจากตัวบ้านแค่สิบห้าเมตรเดินสิบห้าก้าวถึงอะค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกนรินทร์บุพตาผู้กำกับการสภกันทรลักษณ์บอกเลยนะคะว่า
พาคุณยายผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์แล้ว

เบื้องต้นมีผู้ต้องสงสัยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ประมาณ สองถึงสาม คน
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานกำลังสอบปากคำต่างอยู่นะคะ
แล้วก็จะรีบจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
ผู้สื่อข่าวเนี่ยสอบถามไปล่าสุดเลย
ที่ผู้อำกับการสพกันธรรลักษณ์บอกว่า
ตอนนี้เชิญน้องสาวคุณยายมาให้ปากคำเรื่องรายละเอียดต่างอีกรอบหนึ่งแล้ว
และมีการนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสืบสวนแล้วหนึ่งคน
แต่ว่ารายนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเหตุการณ์นี้
ตำรวจก็ลงบันทึกประวัติเอาไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยตัวไป
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็หาตัวผู้ต้องสงสัยและหาตัวคนร้ายอยู่นะคะ